โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรียกว่าไงเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยและเรามั่นใจมานาน
เพราะว่าที่บ้านก็ใช้อยู่แล้วนะคะแล้วเราก็มั่นใจในในประสิทธิภาพอะค่ะ
อันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าแอฟมั่นใจมากๆในความหอมติดทนนานค่ะ
แล้วก็ประสิทธิภาพในการขจัดคราบหนักเนี่ยดีเหมือนเดิมค่ะ
ตัวนี้มันต่างจากตัวท้องตลาดยังไง อ่าใน
สูตรของแอฟนะคะก็คือกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
ทั้ง เจ็ด แบบเลยนะคะ เจ็ด แบบคือปรับสูตรใหม่เนี่ยใช้เอนไซม์ธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสำหรับใครที่รักโลกนะคะ แล้วก็ห่วงใยสิ่งแวดล้อม
ก็อยากจะแนะนำเลยค่ะ เพราะบริสทั้ง เจ็ด สูตรเนี่ยใช้เอนไซม์ธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้ว่าเราใช้แล้วเนี่ยจะไม่มีสิ่งตกค้างค้างอยู่ในธรรมชาตินะคะ

เห็นน้องปีใหม่แบบไปทำกิจกรรม ที่โรงเรียน เนี้ยเสื้อผ้า จะเปิดเปื้อน พี่แอ ฟรับมืออยู่ไหมครับพี่ พ รีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์คู่กับน้องปีใหม่ด้วย โอ้โห อันนี้มั่นใจ
เลยค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะกับลูกเนี่ยนะคะเรา
เราเนี่ยเป็นแนวคิดเดียวกับบรีสอยู่แล้วคือเราปล่อยให้ลูกกล้า
กล้าออกไปมีประสบการณ์กล้าเลอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องการอะไรที่ขจัดคราบหนักได้
ในขณะเดียวกันจะต้องอ่อนโยนกับผิวเด็กๆ ผิวลูกน้อยของเราค่ะ
เพราะว่าสามารถขจัดคราบหนักได้ในขณะเดียวกันเนี่ยก็
เขาไม่มีสีไม่มีสารฟอกขาวแล้วก็ไม่มีสารให้ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวอะค่ะ
อันนี้เขาได้รับการรับรองจากผู้เชี่ยวชาญเลย เพราะฉะนั้นแม่อย่างเราก็มั่นใจ
อยากให้แม่แอฟช่วยฝากหน่อยครับช่วงนี้แบบว่าโรคในเชื้อโรคมันเยอะอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะอันนี้ก็เลยมีความภูมิใจมากเลยค่ะที่ได้นำเสนอนะคะ
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งใหญ่ของบรีสเลยค่ะ
ในการที่เรากล้าเปลี่ยนนะคะ เพื่อโลกที่ดีกว่าค่ะ
โอเคมีอะไรค่ะหลายเรื่องของ งานพิธีกรสามแซ่บ พิธีกร อ๋อ
ค่ะ อา รับน้องพี่หนุ่มกรรชัย
ไม่รู้ใครรับน้องใครนะคือ เหมือนว่าแอฟจะรับน้องใหม่เป็นพี่หนุ่มกรรชัย
แต่จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าที่มาก่อน
ตรงนั้นเจ้าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นก็เป็นเจ้าถิ่นมาก่อน
คือจริงแล้วพี่หนุ่มอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ราตรีสโมสรใช่ไหมคะ
แอฟเองซะอีกที่เป็นน้องใหม่เพราะฉะนั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่หนุ่มเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ พี่หนุ่มก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเกี่ยวกับวาไรตี้มาตั้งนานแล้ว
ใช่ค่ะพี่หนุ่มตื่นเต้นมากก็ยังมีแบบคุยกันนอกรอบก่อนที่จะเริ่มงาน

แอฟบอกเอ๊ะใครกันแน่ที่ต้องตื่นเต้นแอฟสิที่จะตื่นเต้นมากที่ที่ในที่สุดก็มีโอกาสนะคะ

การทำงานด้วยกัน สามคน เลยค่ะแมทใหม่ เป็น ไงบ้าง
แฮปปี้มากค่ะวันนั้นไม่รู้พี่หนุ่มยังไงนะ
แต่ว่าแอฟ happy ค่ะคือด้วยความส่วนตัวก็ก็รู้จักพี่หนุ่มอยู่แล้วนะคะ

ใช่แล้วก็อยู่กับคุณอาจิ๋มมยุรฉัตรมานะ
เพราะฉะนั้นเราก็เจอกันนานแล้วตั้งแต่เอาเป็นว่าพี่หนุ่มก็รู้จักมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
ในส่วนตัวของแอฟก็ต้องมีการปรับตัวทุกๆอาทิตย์อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าพอพอได้มาร่วมงานกับพี่หนุ่มแอฟก็รู้สึกว่าสบายใจค่ะ แอฟอยากต้องมีงานนัดแนะกันก่อนไหมครับจะเล่นมุกอะไรสักตัว อุ้ยไม่มีค่ะ คือไม่เอาเป็นว่าไม่มีตั้งแต่สมัย ร่วมงานกับพี่กาละแมอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการแบบ เล่นมุกหรือว่าแบบอะไรมันก็ออกมาตามธรรมชาติค่ะ ตั้งแต่ เมื่อก่อน แล้ว แต่พี่แอ ฟดู ตลกขึ้นนะครับ มี การตรงมีการเต้น มีการออกสเต็ปลีลา บ้าง แบบ เจี๊ยบตลกขึ้นคือ อา

บางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่แอฟแบบชอบอยู่แล้ว
แต่เราไม่มีที่จะปล่อยก็มาที่นี่แหละ

ย ค่ะ มัน เหมือนได้เห็นหลาย ๆ มุมที่พี่แอฟไม่เคยได้ลองทำไหมคะพออยู่ในรายการ ใช่ค่
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย
อันนี้ต้องต้องขอบคุณทางคุณนิดทางโพลิพลัสมากๆเลย

แอฟก็ยังรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่า
ต้องมีการพัฒนาปรับปรุงทางด้านไหนบ้าง
แบบพี่แอฟอาจจะไม่ได้แซ่
บอะไรเงี้ยด้วยชื่อ รายการ สามแซ่บแต่ด้วยความเป็นบุคลิกของพี่แอฟอะไรอย่างเงี้ย เออ เออ มาเป็นสาม

ว่าขึ้นอยู่กับว่าคนจะตีความคำว่าแซ่บ
ว่าการที่แอฟได้คุยกับคุณนิดมาอะไรเงี้ย
เขาก็บอกแล้วว่าเขาอยากได้คาแรคเตอร์แบบเรา
ก็คือคือแอฟก็มาตามโจทย์นะคะมันไม่ได้
มันเป็นโอกาสที่ผู้ใหญ่เลือกแล้วให้มาถึงเรา

แล้วก็ที่ผ่านมาก็พยายามอย่างดีที่สุดที่จะทำหน้าที่นี้ได้อย่างเต็มที่
แล้วก็พยายามตอบโจทย์ความแซ่บในรูปแบบของเรา
มันอาจจะไม่ได้เรื่องแซ่บในเรื่องของการแต่งตัว

แล้วก็หลาย ๆ คนก็บอกว่าชอบ styling แอฟในในรูปแบบในสามแซบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่จ๋าตรงนี้มันบั่นทอนเราบ้างไหมบั่นทอนในการทำงานเราบ้างไหมว่าเราไม่แซ่บเราไม่อะไรอย่างเงี้ย อืม
เอาตรงๆคือรุ่นนี้แล้วไม่มีอะไรบั่นทอนแล้วค่ะ
แต่ทุกคอมเมนต์ไม่ว่าจะบวกหรือลบมีคุณค่ากับแอฟเสมอ

ค่ะ ค่ะ จำเป็นไหมคะว่าต้องต้อง พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบบ้างไหมครับ คุยค่ะ

โอเคขึ้นกว่าเดิมไหมครับ?

ก็ให้เห็นว่าตอนนี้พี่แม่ก็ happy ค่ะ

แล้วก็พวกเราก็คือ

เหมือนเป็นพี่น้องกันนะคะพี่หนุ่มกับพี่แม่ก็
ก็รู้จักกันก็สนิทกันเคยร่วมงานกัน
เราเองก็เป็นคนที่เคยร่วมงานกับพี่แม

ตอนที่เราได้ร่วมงานกันพี่แม่ก็

แล้วก็ทำให้แอฟมั่นใจอะไรหลายอย่างนะคะแอฟ

เรื่องแซ่บแอฟอย่างอย่างที่บอกมันแล้วแต่คนตีความ คือในความคิดของแอฟแอฟ อาจจะเน้นเรื่องความแซ่บไปที่
ลุคข้างนอก แต่โอเคลุคข้างนอกแอฟก็มีการเปลี่ยนแปลง
ก็ปรับเปลี่ยนให้ให้เพื่อจะได้เข้ากับชมพู่ด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เปลี่ยนไประดับแม่ชมเนี่ยมันก็คนละสไตล์
คือสุดท้ายแล้วแอฟว่ามันคือการดึงความแซ่บความเป็นตัวเอง
ความคิดของเราให้ออกมาได้มากที่สุดแล้วก็
ดึงเอาสิ่งที่เราอยากฟังจากแขกรับเชิญออกมาให้ได้มากที่สุด ส่วนรูปลักษณ์ภายนอก
เป็นห่วงไหมก็ จริงก็เป็นห่วงในทุกกิจกรรมอยู่แล้วคือ
คนเป็นแม่ก็ต้องยอมรับว่าก็ห่วงไปหมด
ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันก็ก็ balance กันระหว่างการที่ให้ลูกมีประสบการณ์ต่างๆ
ในในทุกๆเรื่องอะค่ะจากกีฬาทุกๆอย่าง
อันนี้คือเขาอยากไปเล่นเอง หรือไง อันนี้คือเขา อันนี้คือเขาอยากไปเล่นเองหรือว่ายังไงฮะที่เขาขอไปเล่นหรือว่ายังไง อืม กับความ ปลอดภัยทำกิจกรรมเสร็จมามา เปล่า ค่ะ เปล่าค่ะ เขาไม่เคยขอค่ะ หมาย
เขาไม่ได้เคยบอ กว่า อยากเล่น ไม่ได้อยากจะไปเล่น อะไรอย่างเงี้ย ว่า ใจ ทางคุณพ่อเขา อาจจะพาไป ทางคุณพ่อเขามีแจ้งไหมคะว่าจะ ทำกิจกรรม อะไรยังไง บ้าง ใช่ค่ะใช่ค่ะ เรื่อง อะไรงานเล่น กับน้อง แต่พี่แอฟก็ติดไหมครับพอเขาเขาพี่เขาไม่ได้แจ้งเหมือนในฐานะดอกกับแม่อาจจะเป็น ห่วงลูกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แจ้งค่ะ อ๋ อถ้าถามตรง กันก็ดีค่ะบางทีเราจะได้แบบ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

เขาก็ยอมรับเลยค่ะเขาก็บอกเลยว่าโอเคค่ะหนูเข้าใจค่ะ
หนูก็อยากแคสติ้งถ้าเกิดว่าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แต่ปีใหม่ก็ถามนะว่า casting เสร็จแล้วใครเป็นคนตัดสิน
ขอชื่อลุงสันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแอฟเลยต้องรีบบอกว่า
ไม่ใช่ลุงสันคนเดียวลูกมีหลาย ๆ ท่านที่จะร่วมพิจาร
อย่าง นี้พี่ อธิบายเขาในการทำงานแบบนี้ตั้งแต่เขาอายุแค่ห้าขวบ นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะต้องตกลงกันก่อนคือทุกวันนี้จริง
ก่อนจะทำงานอะไรแม้กระทั่งมาอีเวนต์วันนี้ค่ะ
เราก็มีการตกลงกันก่อนว่าอะไรที่ทำได้ทำไม่ได้แล้ว
หนูโอเคไหมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง

ให้เขาเป็นคนเลือกเองเขาจะได้มีความตั้งใจเองแล้วซึ่ง
เขาเลย สอนแค่กฎกติกาในการทำงานว่าถึงเวลาต้องฟัง brief ฟังผู้กำกับ ซึ่งเขาก็ทำงาน
กับลุงสัน แบบ เป็นกันเอง อื้อหือถ่ายจบก็ถามลุงสันว่ามีอีกไหมน้องติดใจไหม พี่พอได้ไปแสดง
ค่ะ คือเขาชอบมากค่ะ วันนั้นถ่ายเสร็จก็ยัง
ยังนั่งอยู่กับพี่สันต่อจนเย็นเลยค่ะก็
วันนั้นก็เจอหมดเลยค่ะ เจอพี่ชาคริตเจอเอ่อพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็นั่งดูหมดเลยค่ะ เจอพี่
พี่ป้อง ตอนนี้คือทีมเป้าหน้าจอลูกเลยใช่ไหมครับวันนี้

พี่พี่มีการซ้อมบทกับน้องไหมฮะก่อนเวลาจะไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ
ซ้อมบทในที่นี้คืออ่านให้ฟังค่ะเพราะว่าน้องยังเล็กน้องยังอ่านไม่ออกค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปจำเอาหน้ากองอะไรก็ไม่ได้ก็อ่านให้เขาฟัง
แต่ว่าการตีความหรือการเล่นยังไงแอฟไม่สอนใดทั้งสิ้น
การรับงานก็ใช้หลักพิจารณาเหมือนเดิมค่ะว่ามันเหมาะสมกับเด็กไหมแล้วก็
เป็นธรรมชาติของเขาไหมเขาอยากทำไหมแต่อย่าง
เรื่องวันทองเนี่ยก็รับเพราะว่าก็เป็นในแง่ของแขกรับเชิญค่ะ
เป็นเป็นนักแสดงรับเชิญก็เล่นแค่ไม่กี่ฉาก
คือถ้าเป็นงานระยะสั้นแอฟก็พร้อมรับงาน
หน่อย
พี่แพทขอถามอีกเรื่องหนึ่งครับ ขอถามเรื่องแบบโดนจับวิ่งกับพี่แพท เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวแม่ครับ คู่จิ้น ทิพย์ จิ้นทิพย์อ๋อพอทราบข่าวไหม ทิพย์
แล้วก็ได้ดูการสัมภาษณ์ของคุณแพทย์นะคะ
ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คุณแพทให้สัมภาษณ์ดีมาก แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากค่ะ จริง
ไม่เคยเจอกันเลยค่ะสักครั้งเดียวเลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกเหมือนคุณแพทย์เหมือนกันค่ะว่า
ก็งงเหมือนกันว่ามาเชื่อมโยงกันได้ยังไง
หมายถึงว่าดูไม่ดูอยู่กันคนละวงการ
คือนักร้องกับนักแสดงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วถึงไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเกิดมันสร้างความสุขให้กับคนอ่านข่าวหรือคนดู

คนก็อยากเห็นเราเล่นละครคู่กันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะอ๋อ
นี้ต้องแล้วแต่คุณแพทย์จะให้เกียรติมาเล่นละคร
คะ มีคอมเมนต์มาว่าเป็นเหมือนดอกฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อีกมุมหนึ่งที่ไทยเขาโดนโจมตี มันเปรียบเทียบ อุ้ยเอาว่า
ไม่ว่าจะกับคุณแพทย์หรือกับใครก็ตาม
เราก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้น
นะคะ ครับส่วนตัวพี่แอฟก็ยินดีจิ้นเสมอถ้าเกิดมีโอกาสได้ร่วมงานกันเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานก็พร้อมเสมอค่ะ โอเค ปิดท้ายภาพ โชว์ ที่มีเนินอกนิดนึงอะค่ะภาพนั้นหลายคนแซวว่าเซ็กซี่อะ ภาพที่ลงรูป สิบ ล้อ เออ ที่ลงในไอจี หึภาพ ไหน ที่แบบเห็นนิดนึง เห็นนิดนึงคนก็แบบเออ

แคปชั่นนี่คือแบบเพื่อนๆนิเทศจุฬาส่งเข้าประกวดค่ะ ค่ะ

ถ้าพวกเราคิดแคปชั่นและแอฟถ่ายรูปตามแคปชั่นนี้แบบ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบค่ะก็สนุกสนุกค่ะ ก็เลยบางคนบอกว่าเป็นลุคใหม่ของแอฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาจริง
ค่ะก็รู้สึกสนุกดีแล้วก็สร้างสีสัน
คนชอบเวลาเปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
คือเราไม่ได้จะเปลี่ยนไปแบบใดแบบหนึ่งซะทีเดียว
ก็แล้วแต่วาระโอกาสเนี่ยค่ะ

โอเค ครับขอบคุณ ค่ะ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ